เต็มมากเลยค่ะวันนี้คอ แข็งเลยนะคะ ใช่ วัน นี้ก็ต้อง แบบว่าคอแบบหน้าตรงตลอด เวลาค่ะ เป็นฮอง เฮาหนูทองคอตั้ง ตั้ง เออ อืม เป็นยังไงบ้างคะวันนี้จะเห็นตัวเองในลุคแบบหมวยหมวยหมวยห มวยจีน จีนจีนบ้าง ใช่ก็ก็คงไม่ได้มีโอกาส
แต่งเต็มขนาดนี้สักเท่าไหร่นะคะนี่ก็เป็นนี่เป็นครั้งที่สองที่แบบมิวได้มีโอกาสแบบแต่งจีนเต็มขนาดนี้ค่ะ
ก็รู้สึกแบบชอบเหมือนกัน
เหมือนเป็นอะไรกันอะไรที่แบบเราแบบนานๆเราจะได้แต่งทีอะไรเงี้ย

กับ บ้านคุณเซนซึ่งแบบว่าจีนแท้ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีความแบบเป็น แล้ว เออ

ก็จะมีบ้างเหมือนกันค่ะอย่างแต่อย่างบ้านมิวก็จะมีไหว้อยู่แล้วตามตรุษจีน
เวลาแบบวันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะต้องไหว้สองบ้าน
ใช่จริงๆก็ไหว้สองบ้านมาตั้งแต่แบบตอนปีก่อนหน้านี้ค่ะก็เหมือนแบบไหว้สองบ้านเราก็ไหว้ของบ้านเราด้วย
แล้วก็มาไหว้ของบ้านครูเซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างกับการแบบเริ่มเริ่มต้นแบบเหมือน

ริ่มต้นปีใหม่ด้วยแบบเออการใช้ชีวิตด้วย กันอะไรอย่างเงี้ย ของขวัญ ปีใหม่ เออ
ใช่เป็นของขวัญปีใหม่ มีคนแซ
ว่าเหมือนแบบแบบยืนหนึ่งเลยแบบ ชนะ ทุกอย่าง รางวัลที่เรา ได้ ยืนหนึ่งจริง เอ อ ค่ะ
ก็ถือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่มาก
เป็นของขวัญชิ้นใหญ่มากแล้วก็มีค่ามากสำหรับมิวค่ะ
ก็เป็นเป็นเป็นเอ่อการเริ่มต้นปีที่ดีมากๆสำหรับมิว
ก็เป็นการเปลี่ยนแบบเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตไปเยอะเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงกับการสถานะ ใหม่อะไรอย่างเงี้ย รีวิว ชีวิตหน่อยค่ะ รีวิว รีวิวหน่อย ค่ะ รีวิวรีวิวรีวิวชีวิตเออ
ก็ตอนนี้ก็ย้ายย้ายเข้าไปอยู่กับคุณเซนแล้วค่ะ
แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องปรับอะไรเยอะนะ
คือเหมือนแบบคุณเซนเขาก็เข้าใจความเป็นตัวมิว
ก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบให้มิวแบบเป็นแม่บ้านทำนู่น ทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ
ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบว่านางสาวนิษฐาจิรยั่งยืนอยู่เลยค่ะ
ก็ยังคุยกับคุณเซนเลยว่าเราจะต้องเปลี่ยนกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ก็ตั้งใจ จะ เปลี่ยน มีมี plan ว่า
มันน่าจะต้องดูนะคะ น่าจะต้องดูฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยังแบบขอแบบผ่าน

แต่แต่ตั้งใจว่าจะเป็นแบบเปลี่ยนคำนำหน้าเลยไหม?

มิวว่าโมอาจจะใช้นางสาวแต่นามสกุลน่ะ
อาจจะเปลี่ยนเป็นนามสกุลเขามาเดี๋ยวลองดูก่อน
เดี๋ยวนี้มันเลือกได้หมดเลยใช่ไหม ชีวิตกับการมีสามีแบบประมาณสองสัปดาห์ เป็นยังไงบ้าง สองสัป

ไม่ได้รู้สึกแบบยังไงอะไม่ได้รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงจนแบบ
ลำบากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน

จะ สบาย

อาหารเช้าคือถ้าไม่ได้ออกไปทานข้างนอกอะ

แต่ว่าทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว

โบก็มีปอกแบบปอกสาลี่อะไรอย่างเงี้ยให้คุณเซน

แล้วก็ปกติแล้วโนจะหลับก่อนด้วย
ก็เลยแบบไม่ได้ยังไม่ได้ยินเสียงกลเลยอะ

ก็โอเคนะคะ แต่ก็ยังแบบมีการแบบดึงผ้าห่มเขามา
แยกแยกอ๋ออันนี้เป็นปัญหาใหญ่อยู่
ก็ไม่ได้ปัญหาใหญ่หรอกเพียงแต่ว่าแบบเหมือนแบบบางทีเราก็จะชินแบบ ดึง ผ้าห่มมาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เออคนเดียว เออ
ก็จะมีปัญหาเนี้ยแหละดึงผ้าห่มก็ก็มีตั้งแต่ตอนอยู่กับน้องสาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เร็ว มากๆ เลยค่ะ เตรียมเตรียมความพร้อมไงบ้างคะตอนนี้
อันนี้มานั่งนำแล้วเหลือแบบ๓วันในห้าม
แต่มิวจะเป็นคนที่แบบไม่ตื่นเต้นจนถึงวันจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมอันนี้ เหมือนกันไหม วันมั่นก็เหมือนกันวันมั่นก็คือเพิ่งตื่นเต้นตอนแบบ
เริ่มแบบแต่งหน้าจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้น น่ะเริ่มตื่น เต้นแบบ อ๋อ ค่อยตื่น เต้น
เริ่มแบบเห็นในไลน์ว่าแบบเพื่อนมากันแล้ว เริ่มเห็นแบบ
การจัดงานในในตอนตรงงานอะไรเงี้ยเห็นบรรยากาศเนี่ยก็คือ

หวังว่าทุกอย่างจะ flow ไปได้ตามที่แบบ
plan กันไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ธีมอะไรฮะงู
คือถ้าผู้หญิงใส่สีชมพูเบจเทา
แต่ถ้าผู้ชายก็จะแบบให้ใส่แบบเหมือนเป็น
โด ไหมคะแบบมันจะเป็นในรูปแบบยังไงอะไรเงี้ย

จริงถ้าแขกมาเราก็ดีใจแล้ว

ก็ได้ตามที่แบบเขาสะดวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเชิญ แขก เชิญแขกมาเยอะไหมฮะเมลเชิญแขกมาเยอะไหม จะอลังการ ไหมเมลก็
พอสมควรเหมือนกันค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแขกแบบ
ทางทางคุณพ่อคุณคุณแม่คุณเซนต์อะไรอย่างเงี้ย

ติ้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ใช่ ตอนนี้ก็คือ สบายใจ
หวังว่างานจะ flow ราบรื่นทุกอย่าง อืม
มีมีมีค่ะต้องมีแน่นอน เรื่องงานนะคะเดี๋ยว แต่งงาน ปุ้มก็ ทำละครถ่ายละครเลย หลังจากนี้ แล้ว ใช่ค่ะก็ละครเรื่อง

ใช่ว่าต้นปีนี้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวก็จะ เปิดแล้ว อะไร นะคะ ใช่ก็ทำไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เออไม่พัก ไม่อะไรเนาะทำ เต็ม ที่ทำไปเรื่อย ๆอืม มีน้องค่อย
แต่เขาก็ก็ต้องแล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ย
ของมิวคือเว้นอีกนานไหมคะ
ก็อาจจะอีกสักพักนะคะ เดี๋ยวลองดู
อยากลองแบบใช้ชีวิตคู่ดูก่อนว่าพอแบบสองคนแล้วเป็นยังไง
แล้วมีจังหวะเมื่อไหร่ถึงจะเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย